ครับช่วงนี้นอกจากสภาพอากาศที่ยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงให้ความสำคัญอยู่ก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว
เพราะว่ามีรายงานการเกิดแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้ต้องจับตาเพราะว่าถ้าหากคุณผู้ชมดูภาพนี้
ภาพนี้คือลักษณะของแผ่นเปลือกโลก
สังเกตว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นคือ สอง จุดนี้นะครับ
เป็นจุดที่อยู่ระหว่างแผ่นเปลือกโลกที่ใกล้กับเมืองไทยของเราก็คือ
แถวประเทศลาวนั่นเองเกิดจากอะไรมีการวิเคราะห์กันแบบนี้
คุณผู้ชมครับถ้าหากเราย้อนกลับไปในฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
สิ่งที่ทางนักวิทยาศาสตร์ให้ข้อสังเกตก็คือลักษณะจุดดำนะครับ
จุดดำคือการปะทุของพลังงานบนดวงอาทิตย์
จุดดำที่เห็นอยู่นี้แสดงว่ามีการประทุของดวงอาทิตย์เกิดขึ้น
การประทุออกมาครั้งนี้ทำให้เกิดพลังงาน
แล้วก็ทำให้โลกของเรานั้นมีการสร้างสนามแม่เหล็ก
แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาหน้าร้อนปีนี้
ปรากฏว่าจุดดำที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ของเรา
พบว่าเป็นจุดดำที่ค่อนข้างที่จะจางมากที่สำคัญครับ
เป็นจุดดำที่เกิดขึ้นน้อยมาก
ไม่พบจุดดำติดต่อกันสองร้อยวันนะครับในรอบหนึ่งปี
ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดตั้งแต่ปี
นั่นหมายความว่าพลังงานที่ปลดปล่อยมาจากดวงอาทิตย์นั้นค่อนข้างน้อยครับ
ทำให้สนามแม่เหล็กโลกของเราก็อ่อนกำลังลงไปด้วย

ทำให้พลังงานอื่นสามารถที่จะผ่านเข้าผิวโลกได้ ง่ายมากขึ้นนะครับ

มีหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของความชื้นเอง

สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะทำให้เกิดลักษณะของหมอก

พลังงานสามารถที่จะทะลุเข้าไปถึงข้างใน
ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกเกิดขึ้น
สังเกตว่าส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นตามแนวนี้นะครับ

จุดที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยก็คือในบริเวณแถบนี้ทั้งหมด
นะครับ นี่คือหนึ่งการวิเคราะห์นะครับที่จะนำมาให้เป็นหนึ่งเหตุผล
สำหรับการเกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ได้

สังเกตว่ากระแสลมจากที่ตะวันออกเฉียงเหนือ
เอาอากาศเย็นมาเมืองไทยของเราเมื่อคืนที่ผ่านมาพอดี
นั่นก็หมายความว่าถือว่าเป็นหนึ่งเหตุผลที่น่าสนใจเลยทีเดียว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ